เพราะฉะนั้นลูกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด

ลูกนี้เป็นลูกที่กาบี้ใช่ไหมยิง
กูก็ไม่ได้ดูด้วยนะยิงเสร็จบอลมันกระเด้งไปไหน
ใครจะไป สังเก ต เออ พี่ก็ไม่ควรจะต้อง ดู ช็อตแบบนี้
เฮ้ย ผมว่า เฮ้ย หนึ่ง ขนาดกูทำข่าวกูยัง จำไม่ได้เลย

เพราะมันเป็นที่วางของพวกไมโครโฟน

ลูกนี้มันยิงแรงอยู่นะ มันยิงแรงอยู่

ออกมา เฮ้ยเราฉีกว่ะเรา อืม

เห็นปะ เห็นปะกูบอกแล้ว นะมันต้องอยู่ตรงหนึ่งแหละกูรู้แหละกูก็วิจารณ์ให้มัน คือหนูอะรู้อยู่แล้ว
เพราะว่าจังหวะองศาบอลน่ะพอมันเข้า
บอลโยนมา เออ ที่เขาวางไว้เด็กเก็บบอลมันวางลืม ไว้ ซึ่ง ไม่เกี่ยว อ๋อ
แน่เลยอันนั้นอะสีแดง อันนี้มาไหนเนี่ย ไม่ไม่

เด็กเก็บบอลลืมเอาไว้วางตรงนั้น หมายเลขสองผมบอกเลย

ซึ่งไม่เกี่ยวหาเหี๋วอะไรกับยิ่งรูปนี้เลย

ภาพเขียดถูกต้อง หมายเลขหนึ่งก็มันไม่เข้าด้วย หมายเลขสามก็ไม่น่าใช่ หมายเลขหนึ่ง มันไม่ อ่า
ก็ไม่น่าใช่แล้วอะไรใช่ครับ อ๋อไม่มีเขาไม่มีคำตอบ

มันไม่ควรเอามาเล่นภาพเนี้ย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

ทีมงานไปเตรียมกับไอ้ครูดูดว่า

อ๋อจริงๆคือรายการเรามีการเตรียมก่อน

หนึ่ง สอง สามสองหนึ่ง นี่ไง

แบบเป็นภาพแบบ foreground อยู่เนอะ foreground background